เมื่อคืนนี้นะคะก็ทำเอาแฟนละครเนี่ยเรียกว่าช็อกเลย
ค่ะเพราะว่าพี่ป้องนวัดพระเอกชื่อดังของเรานะคะ
ก็ออกมาโพสต์ยอมรับว่าติดโควิดสิบเก้านั่นเองนะคะ
ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะพี่ป้องก็โพสต์แบบนี้เลยนะคะคุณ
จนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนคุณผู้ชม

วันที่สิบสามแล้วก็วันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
พี่ป้องเดินทางไปเที่ยวที่เกาะเต่าจังหวัดชุมพรค่ะ

โดยช่วงเย็นของวันที่สิบเจ็ดระหว่างเดินทางกลับโดยรถยนต์ส่วนตัว
เริ่มมีอาการตัวร้อนนะคะปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ
ตัดสินใจเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลทันทีในช่วงกลางดึกนั่นเองนะคะ
ซึ่งผลก็ออกมาในวันที่ สิบแปด เมษายนว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า
และได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เกาะแก้ไขนิดนึงนะคะเกาะเต่าจังหวัดสุราธานี
ใช่จังหวัดสุรธานีนะคะขออภัยด้วยค่ะ
คุณผู้ชมแล้วถ้าย้อนไปดูในไทม์ไลน์ของพี่ป้องนะ
ในวันที่สิบเมษายนเนี่ย
ซึ่งรายการนี้เนี่ยเขาถ่ายทำในรถยนต์นะคะเป็นห้องปิดอะ
เมื่อพี่ป้อออกมาแจ้งว่าติดโควิดสิบเก้าปุ๊บ
สามสาวเขาออกมาเคลื่อนไหวเลยค่ะว่าหลังจากที่ทราบเรื่อง
ก็รีบไปตรวจหาเชื้อทันที
และจะกักตัวสิบสี่วันนะคะ
แล้วก็จะออกมาตรวจอีกครั้งหนึ่งในวันที่ยี่สิบสามเมษายน
ผลตรวจออกมาแล้วว่าตรวจครั้งแรกเนี่ย
ผลออกมาเป็นลบนั่นหมายความว่าไม่พบเชื้อนะคะคุณผู้ชม
แต่ยังไงก็ตามแต่นะคะเดี๋ยวไปกักตัวเดี๋ยวก็ออกมาตรวจใหม่นะคุณผู้
ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งคนค่ะพี่ขันเงินนั่นเองนะคะ
ขันเงินไทเทเนียมค่ะออกมาแจ้งข่าวว่าเขาติดเชื้อโควิดด้วยเช่นเดียวกัน
ให้รายละเอียดมาว่าตั้งแต่ช่วงวันที่สองเมษานี้
และทันทีที่ทราบข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อมาร่วมงาน
ในตอนนั้นพี่ขันเงินเดินทางไปตรวจหาเชื้อตั้งแต่วันที่เก้าเมษาแล้ว
ออกมาเป็นลบหลังจากนั้นไม่นิ่งนอนใจนะคะกักตัวอยู่อีกสิบสี่วันค่ะ
แล้วพอไปตรวจหาเชื้ออีกครั้ง สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมค่ะผลจากลบกลายเป็นบวกค่ะ
พบเชื้อโควิดสิบเก้านั่นเองนะคะตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการรับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเอง
หลายคนตกใจนะคะเพราะว่าเอาพูดตรงวันเดียวกันพี่เวย์เนี่ยรักษาตัวก็คือ
ใกล้จะหายแล้วขณะที่พี่ขันเงินมาเริ่มนับหนึ่งใหม่
เกินสิบสี่วันที่เขาบอกให้กักตัวแล้ว
ว่าหลังสิบสี่วันก็ยังอยู่ในระยะที่น่ากลัวอยู่นะ
ใช่นะคะดังนั้นก็คือดูข่าวเสร็จปุ๊บนะคะตั้งกาดไว้สูงเลยคุณผู้ชมนะคะ
เช่นเดียวกับดาราสาวท่านนี้นะคะหลายคนเป็นห่วงเธอค่ะดาราสาวหยาดทิพย์ราชปานนะคะ
เธอต้องกักตัวนะคะเธอต้องรักษาตัวตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเมษายนนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะเธอออกมาอัปเดตอาการของเธอและลูกน้อยในท้องนะคะ
บอกว่าตอนนี้ผ่านมาแล้วแปดวันนะคะทานอาหารได้เยอะขึ้น
ยังมีอาการคลื่นไส้เวียนหัวอ่อนเพลียทั้งวันแต่ไม่มีไข้แล้วนะคุณผู้ชม
คุณหมอได้ให้ยาต้านไวรัสที่มันลงปอดแต่ไม่มีอันตรายใดกระทบกับเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้องคุณผู้ชม
ตัวเล็กเนี่ยปลอดภัยดีนะคะคุณหมอให้พักเยอะอย่าเครียด
เพราะจะไม่ดีกับเด็กนะคะยาต่างที่ใช้ตอนนี้
ก็ไม่ได้มีผลกระทบกับน้องในคันด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับคุณอีฟพุทธิดาค่ะเมื่อคืนนี้เธอก็ได้ออกมาโพสต์นะคะ
บอกว่าน้องมีบุญค่ะลูกชายวัยสองขวบของเธอติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
แต่ถือว่าเป็นจำนวนเชื้อไม่เยอะมากแล้วก็ไม่ได้มีอาการใด
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่หลายคนเป็นห่วงนะคะ
ห่วงอาต้อยนะเพราะว่าอาต้อยก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่

ก็ผลตรวจออกมาเป็นลบนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ทั้งครอบครัวรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่
ก็ต้องรอดูอาการกันต่อไปนะคะ
คือตอนนี้หลายคนดูข่าวก็เป็นห่วงทั้งลูกเล็กนะคะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะ

ถูกต้องนะคะตั้งการ์ดให้สูงเข้าไว้นะคุณผู้ชม